พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าจะช่วยให้
บรรดาทัพนักกีฬาไทยนั้นมีกำลังใจที่ดี
แล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิปิกครั้งนี้ให้ได้
สำหรับความขึ้นไหวของนักทัพนักกีฬาไทย
วันนี้ไปดูกันที่สมาคมแบตมินตันกันก่อน
วันนี้เขาได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์
เพื่อเสริมสิริมงคลก่อนที่จะไปลุยโอลิมปิกที่บราซิลครับ
โดยสมาคมกีฬาแบตมินตันนะครับได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
โดยท่านเจ้าคุณทงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
และพระเทพคุณาพรเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร
ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในกีฬาโอลิปิก สองพันสิบหก นะครับ
โดยท่านเจ้าคุณทงชัยครับได้มอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และองค์พระทองคำให้กับสมาคมครับ

นายกสมาคมนั้นเป็นผู้รับมอบนะครับ
โดยนายกสมคมกีฬาแบตมินตันได้พูดถึงโอกาสของนักแบตมินตันไทย

สำหรับประเภทหญิงเดี่ยวทั้งน้องเบรัชนกและพรทิพย์นั้น

แม้ว่าจะต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง
แต่ว่านักกีฬาก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่

ก็มีโอกาสเข้าสู่รอบลึกได้
และวางเป้าไว้ที่การสร้างประวัติศาสตร์

น้องเมรัชนกอินทนนท์เปิดเผยว่าเส้นทางค่อนข้างจะหนักนะครับ
หากผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้าย

เพราะว่ามีโอกาสเจอกับนักแบตมินตันจากญี่ปุ่นทั้งคู่
ตอนนี้กำลังศึกษาวิธีการเล่นและการแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง
และวางเป้าหมายที่การคว้าเหรียญรางวัลให้ได้ครับ ก็คือตอนนี้หลังจากพอได้รู้สายการแข่งขันนะคะก็คิดว่าก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีเพื่อ ก็ต้องรักษาสภาพของร่างกายของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพละกำลังอะค่ะคิดว่าก็สายค่อนข้างที่จะหนักเหมือน

แบดมินตันไทยนะครับจะเดินทางไปประเทศบราซิลในคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีและจะเริ่มแข่งขันรอบแรกทุกประเภทในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ